หลวงพ่อทำพิธีปลุกเสก ช็อกไฟไหม้ อุ้ย ยังไงฮะ อ้าวของผมเหรอ
ใช่ของคุณไม่ยังไง ผมกำลังดู ดูอะไรนะข่าวจากจมูกคุณตรงนี้
เหรอ อืม โอเคป่ะ ฉันเป็นตากุ้งยิงเธอ ตอนนี้ดีแล้วเนี่ย สวยสวยงามแล้ว
อุ้ยอย่าไปจับดิเดี๋ยวคุณรู้ว่าคุณคุณไปจับเนี่ยนะ คือเชื้อโรคมันจะเข้าตาคุณอีกแล้วไม่ใช่คุณจะเอามาติดผมด้วย จริต
มันเป็นเชื้อไวรัสนะ ใช่ไหม จริงเหรอ จีน่าหนูเอา สเปรย์แอลกอฮอล์ ใช่ จริงเนี่ย
มันเป็นมันติดนะมันติดต่อนะ ต่อ ค่ะต่อค่ะมันเป็นแค่จุดจุดอย่าไปจับมันลูกมือ
จับทำไมล่ะ เอาอันนี้บังก่อน เอาอ่าน โอ้ดัดจริตแล้วต่อต่อต่อเร็ว
เอ้าไปดูขลังไม่ขลังนะฮะหลวงพ่อทำพิธีปลุกเสกทำพิธีพ่นไฟช็อกนะฮะ
นี่เห็นไหมอ่านี่เป็นอีกหนึ่งคลิปนะฮะที่กำลังเผยแพร่นะครับ
เขาโพสต์คลิปหลวงพ่อรูปหนึ่งนี่นี่นี่
กำลังทำพิธีปลูกเสกพระนะฮะจากคลิปนะฮะเจนหลวงพ่อเนี่ยนะฮะ
นำน้ำบางอย่างราดไปบนพระเครื่องจากนั้นหลวงพ่อเอาเทียนนี่โอ๊ต
บริกรรมคาถา นี่ นี่นะฮะ บริกรรมคาถาแบบนี้
หลังจากนั้นนี่ดูนะปุ๊บ เข้าปากหน่อยเข้าปากหน่อยแล้วเดี๋ยวดู กินอะไร
เข้าปากหน่อย อืมนี่นี่นี่เอาละจุดละจุดละ อุ้ย
ดูมึงดูมึงดูกูนะปึ๊บจุดเทียน อะปั๊ม
ดูดู นี่นะปลุกเสกปลุกเสก เห็นไหมล่ะ นี่เห็นไหมล่ะไฟไหม้เห็นไหม ตายแล้วหลวงพ่อ ไฟไหม้ปาก
นี่เห็นไหมล่ะ โอ้โห อุ้ย ที่ยุ่นบอกเหรอเนี่ย นี่ฮะเห็นไหมล่ะ แหมเห็นไหมล่ะ
ก็คืออมน้ำมัน อมน้ำมัน หลายคนคิดว่าไข่เจียวอมน้ำมันได้อย่างเดียว
อันนี้ไม่ใช่นะฮะอันนี้พระก็อมน้ำมันได้เหมือนกัน
ไม่ใช่ของทอดนะฮะนี่นี่
ต้องถวายน้ำดื่มเข้าไปแล้วดูข้างหลังเห็นไหม
มีพญานาคสองตัวไขว้กันอยู่

อันนี้เพราะน้ำมันหรือความศักดิ์สิทธิ์

แสดงให้เห็นนะว่าปากของท่านเนี่ยทนไฟ

คนคิดว่าจะไข่เจียวอมน้ำมันได้อย่างเดียว

พระที่ไหน

ยังใส่แว่น แหมแต่ชอบหนุ่มบอกว่าพระอมน้ำมัน โอ้โห
ไม่ใช่มีแต่ไข่เจียวเหรอ ใช่ ขังไม่ขังอยู่ที่ไฟ
ไม่ยันคนเสกวะ แม่ทัพลิง สามจุดหนึ่ง นะ ตอนเนี้ย อันนี้ก็คือไม่รู้ว่าความศักดิ์สิทธิ์หรือความอันตรายอยู่ใกล้เคียงกันมากเลยเนาะ อืม อืม

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย